เหตุการณ์ไฟไหม้นะคะที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวแถวบังรัก
ไฟไหม้ที่ลานจอดรถชั้นใต้ดินมีรถได้รับความเสียหายไปสองคัน
แต่ประเด็นคือลูกบ้านของคอนโดมิเนียมแห่งนี้ค่ะบอกว่า
ทำไมไม่เห็นมีสัญญาณเตือนว่าไฟไหม้เลย

หัวปรับไม่ได้เหรอ มาหน้าปล่อยปล่อย
นี่คือภาพตอนที่หน่วยกู้ภัยดับเพลิงบังรักษ์ไปพยายามที่จะควบคุมเพลิงนะคะ
ลานจอดรถชั้นใต้ดินมีรถเสียหายสองคัน
คอนโดมิเนียมแห่งนี้อยู่แถวบางรัก
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเที่ยงคืนสี่สิบนาทีคืนที่ผ่านมาค่ะ
ทางเจ้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยบางรักเขาใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เพลิงไหม้พื้นที่ประมาณสี่สิบตารางเมตร
ไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตนี่คือสภาพรถสองคันที่เพลิงไหม้ค่ะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปคุยกับลูกบ้าน
ลูกบ้านบอกว่า วันเกิดเหตุตอนประมาณตีหนึ่งกำลังหลับอยู่เพื่อนโทรมาปลุกว่าข้างล่างไฟไหม้นะรู้หรือเปล่า
แล้วก็เห็นรถดับเพลิงจอดเต็มเลย
พอไปถามเจ้าหน้าที่ของคอนโดมิเนียม เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าใช่ไฟไหม้
ไฟไหม้ลานจอดรถชั้นใต้ดินกำลังประเมินสถานการณ์ถ้ารุนแรงถึงค่อยแจ้งลูกบ้าน
ไม่ได้หมายความว่าไม่ปุ๊บแจ้งลูกบ้านปั๊บ

อคือลูกบ้านก็เลยงงอ้าวแล้วจะต้องทำตัวยังไงล่ะถามว่าไม่จริงไหมไม่จริง
แต่ไม่บอกลูกบ้านแล้วลูกบ้านต้องลงจากตึกไหมต้องลงยังไง
เขาก็เลยบอกว่างั้นลงจากตึกมาก่อน
แล้วนี่คือเขาวอดขนาดนี้เลย
นั่นน่ะสิคะลูกบ้านคนนี้บอกว่าพอเปิดประตูห้องออกมาควันก็เต็มแล้วอะ
วิ่งไปทางบันไดหนีไฟก็ไม่ได้ก็ลงลิฟต์ไปล็อบบี้
นี่ยังดีนะลงลิฟต์ได้จริงไฟไหม้เขาไม่ให้ใช้ลิฟต์ด้วยเนาะ
แล้วก็หนีไปทางลานด้านหน้าอาคาร สิ่งที่เห็นคือคนใส่ชุดเครื่องแบบเหมือนเป็นพนักงานโรงแรมอะ
นั่งกันเต็มแล้ว แต่ลูกบ้านที่รู้ว่าไฟไหม้ไม่กี่คนประมาณ ยี่สิบสามสิบ คนเท่านั้นเองอะ ครับ
คำถามคือทำไมไม่มีสัญญาณเตือนตั้งแต่แรกทำไมปล่อยให้ลูกบ้านรู้ทีหลัง
ลูกบ้านต้องไปถามเจ้าหน้าที่ที่คอนโดว่าไฟไหม้หรือเปล่าไฟไหม้เหรอ
ถึงจะได้รับคำตอบว่าใช่ไฟไหม้งั้นก็ลงมาก่อนก็แล้วกันแบบนี้
เราก็เลยบอกว่างั้นเราไปเลื่อนรถดีกว่า
แต่พอไปถึงแล้วเนี่ยพื้นนี่แบบดำมากอะ
คือแบบมีฝุ่นแบบควันไฟอะไร
เรารู้แค่นั้นแหละแล้วก็ไม่มีประกาศจากทางนิติเลย
นิติเพิ่งมาประกาศตอนช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เธอบอกว่าเธอเป็นพนักงานทำงานในคอนโดมิเนียมที่เกิดเหตุ
พอเลิกงานก็ไปที่รถจะขับรถกลับบ้าน
เกียร์จะออกรถควันลอยออกมาจากกระปุกเกียร์
หลังจากนั้นไฟลุกไหม้รถเธอทั้งคันเลยค่ะคือพลึบเลยค่ะ
แล้วก็ลามไปไหม้รถเบนท์ที่จอดอยู่ติดกัน
เบื้องต้นเธอยังไม่ได้คุยกับเจ้าของรถเบนท์ผู้เสียหายนะคะ
คุยผ่านตัวแทนศูนย์บริการของรถเบนท์
คอนโดมิเนียมก็ได้มีการพูดคุยกันแล้ว
แต่ยังไม่ได้มีข้อสรุปว่าจะต้องชดใช้ค่าเสียหายอย่างไร

ที่ยังไม่เตือนลูกบ้านก็เพราะว่ากลัวจะสร้างความโกลหน
ก็เลยค่อยทยอยอบพยพคนลงมาจากคอนโดมิเนียม
ไม่ไหวฮะ คุณต้องเตือนตั้งแต่แรกก่อนจะเล็กจะใหญ่ยังไงก็ต้องเตือนก่อน นี่คือเหตุผล